มาดูอีกคลิปหนึ่งนะคะที่กลายเป็นไวรัลตอนนี้
คนพูดถึงกันเยอะเลยมีวัยรุ่นคนหนึ่ง
ลองใจแม่ด้วยการทำเป็นสูบบุหรี่
แล้วก็ซ่อนกล้องเอาไว้อยากจะดูปฏิกิริยาของแม่
ว่าแม่ว่าอย่างไรสุดท้ายถึงกับน้ำตาคลอ
แล้วใครได้ดูคลิปนี้เชื่อว่าอยากจะเลิกสูบบุหรี่ทันทีค่ะ

จะมาลองสูบบุหรี่ให้แม่เห็น ก็จะรู้ว่าแม่เขาจะทำยังไง ซึ่งผม

ก็อาจจะต้องกลับมาย้อนดูตัวเอง

สูบบุหรี่แล้วแน่นอนทำลายสุขภาพ
และทำลายความรักที่คุณพ่อคุณแม่มีให้

แม่รักตองนะทำแบบนี้แม่เสียใจนะ

ที่ชื่อว่าศิวกรม่วงสวรรค์ค่ะ แม่
วัยรุ่นคนนี้คือเขาอยากจะลองใจจริง
ก็เลยจัดฉากให้คุณผู้ชมอย่างที่เห็นในภาพนะคะ
ซ่อนกล้องเอาไว้จัดฉากว่าตัวเองสูบบุหรี่
แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่เข้ามาดู

พอคุณแม่เข้ามาอย่างที่คุณอรัชพรบอก
คุณแม่ก็พูดคำแรกเลยว่าแม่รักตองนะ

จนวัยรุ่นคนนี้เนี่ยน้ำตาไหลเลยนะคะ

สุดท้ายเนี่ยก็ไปเฉลยนี่ไง
พาแม่มาดูว่ากล้องอยู่นี่
ใช่ไปเฉลยกับคุณแม่ว่าลองใจแม่เฉย

แม่ขำเสียงดังเลย แม่ก็ยิ้มออกเนี่ยค่ะ

คนเข้าไปดูกว่า หนึ่งล้านสี่แสนครั้งแล้วนะคะ
แชร์ไปกว่า สองหมื่น ครั้งค่ะ

เห็นคลิปนี้แล้วก็ต้องบอกเลยว่าคนที่กำลังสูบบุหรี่อยู่

นึกถึงครอบครัวนะคะว่าเขารักเราแค่ไหน

แต่คุณพ่อคุณแม่เสียใจอันนี้สำคัญที่สุดเลย
ใช่ค่ะคือเดี๋ยวนี้เขาก็มี พวกคลิปวิดีโอรณรงค์นะคะ อืม

จะต้องมีพ่อแม่อีกกี่คนที่ต้องเสียลูกให้กับบุหรี่